เกิดเหตุสะเทือนขวัญฆ่ายกครัวนะครับ
เพราะว่าชายวัยหกสิบห้าปีก่อเหตุยิงภรรยา

จากนั้นนะคุณยิงลูกชายตาย
ลูกชายของตัวเขาเองนะแล้วก็ยิงพ่อตารวมถึงยิงน้องเมียจนเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เสียชีวิตไปสามศพนะครับแล้วก็บาดเจ็บสาหัสไปหนึ่งรายนะฮะ
คนก่อเหตุคือนายแสนปฐุมสูตรอายุหกสิบห้าปีก่อเหตุยิงครับ
ยิงนางอารีปฐุมสูตรอายุหกสิบเอ็ดปีซึ่งเป็นภรรยาของเขาเอง

ยิงนายโชติวัฒน์ปฐุมสูตรอายุ สามสิบหก ปี ลูกชายของเขาเองเสียชีวิต
และตามมายิงนายอุ้ยศรีเหลาอายุ แปดสิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นพ่อพ่อตาเนี่ยเสียชีวิต
รวมถึงยิงนางวิชุดาเย็นใจดีอายุ ห้าสิบหก ปีน้องเมียเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มยี่สิบนาทีเมื่อคืนนี้นะครับ
ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบทับหนึ่ง หมู่ที่ ห้า ตำบลจระเข้สามพัน อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
เจ้าหน้าที่นะครับก็เร่งที่จะจับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ทะเบียน แปดสองเจ็ดเจ็ด สุพรรณบุรีหลบหนีไป
ตำรวจสืบจนทราบนะครับว่าหลบไปอยู่ที่บ้านเพื่อน
ก็เลยมีการกดดันจนนายแสนยอมเข้ามอบตัว
โดยเพื่อนพามาที่สพอูทองนะครับ
เมื่อมาถึงตำรวจก็ควบคุมตัวเลยนะฮะ
แล้วก็ตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าก่อน

ผลการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าเป็นลบ
ส่วนผลในการสอบสวนเนี่ยเขาก็สารภาพมาหลายอย่างนะครับ
แล้วก็ที่สพอูทองเนี่ยพอชาวบ้านนะ
รวมถึงญาติคนตายเขารู้ว่าจับกลุ่มนายแสนได้แล้ว
เขามารออยู่ที่สพเลยคุณ
ตะโกนด่านายแสนด้วยความเครียดแค้นนะครับ
ตำรวจต้องแอบพาตัวนายแสนออกไปจากโรงพัก
เพราะกลัวว่าทางญาติผู้ตายจะเข้ามาทำร้าย
จากนั้นนะครับ ได้พาตัวนายแสนรีบไปชี้จุดที่เอาปืนไปทิ้ง
บริเวณริมถนนในตำบลยุ้งทลายที่อำเภออูทอง

ปืนที่ใช้ในการก่อเหตุเป็นปืนลูกโม่
ขนาดจุดสามแปดใส่ซองหนังสีน้ำตาลนะครับ
จากนั้นก็พาตัวผู้ต้องหากลับมาทำการสอบสวนครับ
นายแสนเขาสารภาพแบบนี้ สารภาพถึงสาเหตุที่ก่อเหตุ
เพราะว่าทะเลาะกับภรรยาคือนางอารี
ตอนช่วงของการกินข้าวเย็น ทะเลาะกันเรื่อยเลยฮะ
จนกระทั่งช่วงค่ำตัดสินใจครับ
ไปเอาปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดมายิงภรรยาหนึ่งนัด

ขณะที่ภรรยาและลูกชายนั่งดูทีวี
ยิงเสร็จเขายังไม่รู้หรอกว่าใครเจ็บใครตายเนี่ยนะฮะ
และเมื่อยิงเสร็จแล้วนะฮะก็เดินถือปืน
ออกไปที่ตึกแถวที่เป็นร้านขายหมู
ซึ่งตรงนั้นเป็นที่พักของพ่อตาและน้องเมีย
เดินเข้าไปก่อเหตุยิงนายอุ๊ยพ่อตา
และนางวิชุดาน้องเมียขณะที่ทั้งสองคน
นอนดูทีวีอยู่ในร้านจนเสียชีวิตทั้งคู่นะครับ
ส่วนทางด้านคนที่เหลืออยู่คนเดียวในครอบครัวคุณ
คือนางม่วยศรีเหลา ซึ่งเป็นแม่ยายของนายแสน
เป็นแม่ของนางอารีผู้บาดเจ็บ
แล้วเธอก็เสียสามีและเสียลูกสาวคนเล็กไปใช่ไหมฮะ
เล่าเหตุการณ์ด้วยความเครียดแค้นนะฮะ

ไม่รู้ว่าทำไปเพราะอะไรเนื่องจากเธอเองก็นอนอยู่คนละบ้านทีแรกเนี่ยนะครับได้ยินเสียงปืนสองนัด ก็ยังคิดว่าเอ๊ะใครมาทำอะไรไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องรุนแรงในครอบครัว
สักพักได้ยินอีกสามนัดก็เลยออกมาดู
แล้วก็เจอมือปืนเจอมือปืนแล้วคุยกันว่าอย่างไร

เพราะว่ากรณีฆ่ายกครัวที่สุพรรณบุรีนะฮะ

ซึ่งเหลือคนเดียวอยู่ในบ้านนี้นะคุณ

คือตอนได้ยินเสียงปืนนะฮะ
ก็ยังไม่รู้เลยว่าเป็นเหตุการณ์รุนแรงในครอบครัว

สักพักได้ยินเพิ่มอีกสามนัด
ตกใจสิครับรีบออกมาดู
และเจอลูกเขยนะซึ่งเป็นมือก่อเหตุนะฮะ
เขยยังตะโกนขู่บอกว่าจะฆ่าล้างโคตร
ทีนี้นางม่วยซึ่งเป็นแม่ยายเนี่ยนะฮะ

ตะโกนท้าเหมือนกันบอกฆ่ากูสิ
แต่ทีนี้ครับไอ้ลูกเขยเนี่ย
มันก็ถือปืนแกว่งไปแกว่งมา
แล้วก็เปลี่ยนใจไม่ฆ่าแม่ยาย

แล้วลูกเขยบอกว่าเดี๋ยวจะไปฆ่าตัวตาย

ฟังเสียงของนางม่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะฮะ
โอ้โหนี่แหละฮะทางญาติของผู้ตายก็เครียดแค้นนะ
โดยเฉพาะนางม่วยนางม่วยเสียทั้งสามี

แล้วก็ลูกสาวคนโตก็คือนางอารี
ยังบาดเจ็บสาหัสอีกนะครับ

พลตำรวจตรีชมชวินปุระธนานนท์

ก็เปิดเผยว่าทางตำรวจก็เร่งรวบรวมพยานหลักฐานให้แน่นหนา
เพราะเหตุที่เกิดเป็นปัญหาภายในครอบครัว
จึงต้องสอบสวนให้ละเอียดรัดกลุ่มที่สุด
เรื่องต้นก็ทราบว่าเกิดจากการทะเลาะกันในครอบครัว
และเป็นปัญหาสะสมมานานนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนใช่ไหมฮะทีนี้ตอนเช้า
ช่วงสายวันนี้นะฮะทีมข่าวของเราก็
ไปติดตามเรื่องของคดีกันต่อนะครับ
วันนี้ทางตำรวจยังไม่มีการนำตัวผู้ก่อเหตุไปทำแผน
เพราะเกรงว่าจะเกิดการบรุมประชาธรรม
แน่นอนฮะญาติผู้ตายมีความโกรธแค้นมากนะครับ
ตำรวจก็จะนำตัวของนายแสนมาสอบปากคำอีกครั้งในช่วงบ่าย
มีข้อมูลนะครับว่าเมื่อคืนนี้ช่วงเกิดเหตุ
นายแสนดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
และปกตินายแสนก็เป็นคนที่มีอารมณ์ร้อนและโมโหง่ายอยู่แล้วด้วย
ส่วนการตรวจสอบปืนที่ยึดได้นะครับที่นายแสนใช้ในการก่อเหตุเนี่ย
พบเป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้อง
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาหนักครับฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ขณะที่ร่างผู้เสียชีวิตทั้งสามศพ
ตำรวจได้ส่งร่างไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่สถาบันนิติเวศ
เพื่อนำมาประกอบสำนวนคดีนะครับ
ส่วนอาการล่าสุดของผู้รับบาดเจ็บสาหัสคือนางอาบรี
ซึ่งเป็นภรรยาของผู้ก่อเหตุอาการก็ยังทรงตัว
แต่ว่าอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะครับ
คุณผู้ชมฮะแล้วก็ตำรวจแจ้งข้อหาเพิ่มแล้วนะฮะ
แจ้งข้อหาเพิ่มต่อนายแสนรวมเป็นสามข้อหาแล้ว

ก็คือนอกจากฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้ว

แล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะด้วย
ส่วนนายแสนเองนะฮะก็มีญาติของนายแสนเข้ามาเยี่ยม
นายแสนมีสีหน้าเรียบเฉยไม่มีอาการเครียดแต่อย่างใดนะครับ
ซึ่งภูมิกับการสพอูทองนะฮะก็
บอกว่าจากการสอบสวนเบื้องต้น
นายแสนก็ยอมรับยอมรับสาภาพทั้งหมด

แล้วก็บอกว่าภรรยาของเขาเป็นคนขี้บ่นชอบดุด่า
ทีนี้เขาก็เก็บกฎปัญหานี้มันสะสมมานาน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำมาหากินการใช้ชีวิตประจำวัน
หรือทำผิดอะไรเล็กน้อยเนี่ย
ก็จะถูกเมียด่าเมียต่อว่าต่างนานานะครับ
แล้วก็ทางลูกกับทางญาติของเมียเนี่ย
ก็จะเข้าข้างกัน ลูกก็เข้าข้างแม่
น้องเมียก็เข้าข้างพ่อตาก็เข้าข้างครอบครัวตัวเอง

เขาก็เลยเก็บความแค้นเก็บกฎในใจมาหลายปี
แล้วมันระเบิดออกมาเมื่อคืนนี้นะครับ
นี่ก็เป็นคดีสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นในพื้นที่สุพรรณนะฮะ